ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
มีคลิปจากภาพวงจรปิดทำให้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายกลุ่มหนึ่ง
คือปกติเนี่ยถ้าไปรุมเขาเนี่ยอันนี้ก็โอ้โหไม่ใช่ลูกผู้ชายอยู่แล้ว
ใช่ นี่เขาสลบเหมือดยังดึงขึ้นมา
เตะซ้ำกระทืบซ้ำอะ เนี่ยกล้องวงจรปิด ใช่ค่ะ
ตามพื้นที่ตามทางเนี่ยสามารถจับภาพไว้ได้จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชายเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
น่าจะสักเกือบสิบคนได้ คนค่ะ
ไล่รุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่งนะครับ คือ ทันเขาอะจับเขาทันอะนะ
แล้วก็ กระทืบเขาจนแบบสลบเหมือดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังจะดึงเขาให้เงยหน้าขึ้นมาแล้วเตะซ้ำ กระทืบซ้ำนะครับ
ทำแบบเนี้ยนะวนไปไปมามา ทั้งทั้งที่คนเจ็บ
เขานอนสลบเหมือดนอนนิ่งไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อืม
คนที่เห็นคลิปบอกโอ้โหทารุณโหดร้ายมากนะ
ไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยแบบนี้นะครับ บางคนบอกนี่แหละ
สุนัขหมู่ชัดนะ แล้ว มีคนที่อยู่ในระแวกนี้นะฮะ
เขาบอกว่าเห็นหน้ากลุ่มคนพวกนี้แล้วเนี่ยชัดเจนนะครับ
ว่าเป็นกาดของสถานบันเทิงแถวแถวนี้ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่แถวนี้บอกว่า
ก็น่าจะใช่นั่นแหละเพราะในมือเห็นไหมถือไฟฉายด้วย ค่ะ
ปกติพวกกาดดูแลสถานบันเทิงผับร้านต่างตอนกลางคืนเนี่ย
ถือไฟฉายแบบเนี้ยนะครับความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมภูมิกับการสพเมืองบุรีลำ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำ
กลุ่มผู้ก่อเหตุรู้ตัวแล้วคุมตัวได้แล้วบางส่วนนะครับ
วันนี้เราไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ไปที่สพเมืองบุรีลำนะครับ ไปพบกับหนึ่งในคนที่ไปรุมทำร้ายวัยรุ่นที่นอนหมดสติอยู่
รุมแล้วรุมอีกนะฮะ คนที่อยู่ในคลิปด้วยชื่อว่านายกมลภพพนารินชื่อเล่นชื่อเก่ง
อายุยี่สิบหกปีเขาก็ให้ข้อมูลกับคุณกิติศักดิ์นะ วันนี้ต้องมาพบตำรวจนะ
เพราะตำรวจเขารู้ตัวแล้วนะครับในเก่งบอกว่าเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเขากับรุ่นน้อง
ซึ่งก็เป็น วัยรุ่นอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปี ห้าหก คนไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองบุรีรัมย์
ซึ่งในเก่งเคยเป็นกาดอยู่ที่นี่ แล้วไปเจอกลุ่มคู่กรณีที่มากันประมาณสิบกว่าคน
ในเก่งอ้างนะ บอกว่ากลุ่มคู่กรณี ยกนิ้วกลางให้ของลับ รุ่นน้องเขาก่อน รุ่นน้องก็มาบอกเขา
ในเก่งก็เลยไปเรียกกลุ่มคู่กรณีมาถามแต่กลุ่มคู่กรณีต่อยเขาก่อนก็เลยเกิดการชุลมุนกันขึ้น
หลังจากนั้นกลุ่มคู่กรณีแยกกันวิ่งหนีคนละทิศคนละทาง ซึ่งคนที่ถูกทำร้ายอะ วิ่งไปคนเดียว
กลุ่มพวกเขากับรุ่นน้องก็วิ่งตามไปนะครับไปถึงบริเวณหน้าร้าน โมทาวเป็นผับนะครับ
เขากับรุ่นน้องวิ่งทันจับได้ก็เลยรุมทำร้ายกันยอมรับว่าทำไปทั้งเมาและโมโห
อีกฝ่ายหนึ่งก็สลบเขาก็ดึงตัวขึ้นมาอีกแล้วก็กระหน่ำเตะกระทืบเข้าไปอีก
ในเก่งบอกว่าที่ทำไป เพราะเมาและโมโหแต่ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เขาถึงเสียชีวิตนะ
รับว่าขณะนั้นควบคุมตัวเองไม่อยู่หลังจากทำร้ายเขาแล้วก็แยกย้ายกันไป
เนี่ยพอได้สติขึ้นมานะเขายังรู้สึกสงสารคู่กรณีมาก
แต่เขากับรุ่นน้องก็ ไม่ได้ย้อนกลับมาช่วยเหลือก็ได้แต่สำนึกผิดอะ
คนที่เราวิ่งไล่ไปตรงหน้าร้านโมทาวนี่เป็นใช่คนที่ต่อยเราไหมครับไม่ไม่ใช่ครับ
จากนั้นพอเขาล้มแล้วเราก็ไปทำร้ายเขาใช่ครับ

เขาได้มีการพูดอะไรร้องไม่

เขาก็ไม่ได้พูดอะไรครับ

ก็ไม่ได้ที่ทำก็ไม่ได้ว่าจะ

ก็เหมือนกับไล่ไป

เพราะว่าในคลิปเราดูแบบ

เขาสลบไปแล้วเรายังไปกระชากเขาขึ้นมาแล้วยัง
หัวซ้ำซ้ำเหมือนกับหัวเขาเป็นลูกบอลตอนนั้นเรา
คิดอะไรอยู่ครับผม มันบอกไม่ถูก

ก็มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับ

เรามีความคิดยังไงครับผม
รู้สึกผิดนะครับพี่ ที่
หลังจากที่ทำเสร็จนะครับมันก็

ดึงสติกลับมามันก็
ไม่น่าที่จะทำอะไรแรงไปขนาดนั้นนะครับ

นี่ขนาดบอกกะไม่ได้เอาถึงตายนะ
โอ้โหแต่เห็นภาพในคลิปแล้วแบบ

จริงดีนะที่เขาไม่ตายอะ

เป็นหญิงสาวอายุยี่สิบกับสิบหกนะครับ
บอกว่าวันนั้นเธอกับกลุ่มเพื่อนผู้ชาย
รวมกันทั้งหมดชายหญิงเนี่ยแปดคนไปเที่ยวที่ผับนะครับ
แล้วรุ่นพี่ในกลุ่มไปมีเรื่องกระทบกระทั่งกับกาดของผับ
ที่นั่งกินอยู่กับกลุ่มคู่กรณี
รุ่นพี่ถูกกาดทำร้ายร่างกายในห้องน้ำ
พวกเธอก็เข้าไปเอาตัวมานะครับหลังจากถูกทำร้าย

ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นอีก
ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรยังไง
จากนั้นกลุ่มของพวกเธอรวมทั้งคนเจ็บ
ที่อายุสิบแปดปีเป็นผู้ชายเนี่ย
ก็แยกกันวิ่งหนีคนละทิศคนละทาง
เห็นอีกทีก็คือเพื่อนผู้ชายวัยสิบแปดเนี่ย
ถูกรุมทำร้ายจากกลุ่มคู่กรณีอย่างบ้าคลั่ง
น้องเขาใช้คำว่าเห็นเพื่อนถูกรุมทำร้ายอย่างบ้าคลั่ง
ตอนนั้นตกใจมากแต่ไม่รู้จะทำยังไง
จะเข้าไปช่วยก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายด้วย
ไม่กล้าเข้าไปห้ามเลยตอนนั้นเธอบอกนะครับ
ไอ้พวกนี้มันหยุดอะ ถึงวิ่งเข้าไปดูเพื่อนนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยเลือดออกเต็มเลย
ทั้งหน้าทั้งปากเนี่ยเลือดเต็มเลย
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับน้าชายของคนเจ็บนะคะ
น้าชายบอกว่าหลานชายอยู่กับเขาค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เรื่องที่เกิดขึ้นเพิ่งรู้บ่ายวันนี้เอง

ตอนแรกที่เห็นคลิปคิดว่าไม่ใช่หลานชายตัวเองนะ
แม่โทรมาบอกว่าเนี่ยตำรวจเชิญตัวหลานชายไป
ก็รีบไปที่โรงพักด้วยหลานก็เลยเล่าให้ฟัง ว่าไปเที่ยวผับกับเพื่อน
เพื่อนไปมีปัญหากับกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย

หลานชายวิ่งหนีแต่ถูกไล่ตามมาทำร้าย
หลานชายบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาด้วยเลย
คนที่ไปมีเรื่องคือเพื่อนเขา
และที่สำคัญพอหมดสติไปแล้วยังทำร้ายต่อเนี่ย
น้าบอกว่าโอ้โหดูคลิปนี้แล้วมันรับไม่ได้จริง
สาเหตุที่หลานชายไม่ไปหาหมอไม่ไปแจ้งความตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ
น่าสงสารมากนะเขาบอกว่าเขากลัว
กลัวว่าจะถูกทำร้ายอีกไม่กล้าไปหาหมอไม่กล้าไปแจ้งความอะ

แต่ ที่หลักหลานก็เล่าให้ฟังว่าคือ
หลานคือไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้เลย
คือเขาไปสังสรรค์กับเพื่อนเขาไปนั่งโต๊ะใกล้กัน
ทีนี้มันเกิดอุบัติเหตุมีประมาณว่าแก้วแก้วเหล้าตกแตก
แล้วก็กลุ่มเพื่อนเขาไม่รู้ว่าเป็นคนไหนที่ไป
เหมือนว่าชี้หน้าแล้วก็พูดยั่วยวนหาเรื่องกัน
ดูว่ามันรุนแรงเกินไปรุนแรงมาก
แต่ทุกคนก็เป็นเยาวชนผมก็ไม่คิดว่า จะทำกันได้ขนาดนี้
แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้ก็มีอีกมุมหนึ่งที่ต้องไปตรวจสอบ
ก็คือสถานที่เกิดเหตุนะคะที่ผับแห่งเนี้ย
เพราะว่าตัวคนเจ็บก็อายุแค่สิบแปดอ่าใช่ตัวคนก่อเหตุก็สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงยี่สิบ
คือคนที่ให้สัมภาษณ์คุณกิติศักดิ์เนี่ยอันนี้ยี่สิบหก
แต่ว่าไอ้รุ่นน้องที่ไปด้วย
สิบแปดสิบเก้าใช่ ก็คือไม่ถึงยี่สิบบางส่วนอะ

เองใช่ค่ะก็เลยต้องไปตรวจสอบที่ผับนะคะ
ก็คือมีป้ายบอกแหละทุกผับแถวนั้นน่ะ
ห้ามคนอายุไม่ถึงยี่สิบปีเข้า
แต่มันมีไงเหตุการณ์นี้มันก็เห็นแล้วว่ามันมี
แล้วผับแถวนั้นน่ะอยู่ใกล้โรงเรียนด้วยนะ
บางบางแห่งนะคะห่างจากโรงเรียนแค่ไม่กี่ร้อยเมตรอะ

ใช่พนักงานสอบสวนสพเมืองบุรีรำก็เลยแจ้งข้อหานะคะ

นายกมลพบพนารินอายุยี่สิบหกปี
นายธนพลแป้นทองอายุ๑๙
นายอดีศรอุตมะอายุ๒๐
นายวัฒนยูอินพรมอายุ๑๙
นายนัทพลแป้นทองหลางอายุสิบเก้า
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ยังมีวัยรุ่นอีกสองคนอยู่ในเหตุการณ์

ว่าไปเกี่ยวกับเขาด้วยไหมไปรุมทำร้ายเขาด้วยไหม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะ

เราก็แค่ตระเวนตระเวนดู
ร้านที่เห็นเห็นเขาอาจจะไม่มีเลยก็ได้ใช่ไหม